คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะ
กรณีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบสามเขามีอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณ
เขาถูกแฟนเก่าที่เป็นธอมเนี่ยทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าเขาเลิกรากันเขาไปมีแฟนใหม่เป็นผู้ชาย
แต่ธอมคนนี้ไม่ยอมเลิกแล้วก็ตามมาหาที่บ้าน
ให้นอนค้างสุดท้ายเนี่ยเธอถูกทำร้ายเธอรู้สึกว่าเธอเหมือน
โดนอะไรฟาดเขาที่หัว แรงเลยรู้สึกแค่นั้นแล้วก็รู้สึกตัว ครับ
อีกทีคืออยู่โรงพยาบาลแล้วอะ แล้วก็เจ็บหนักเลยสภาพเป็น อืม
จากคนดีเนี่ยนะ ร่างกายแข็ง่ แรงทำงานทำมาหากิน ใช
เนี่ยดูภาพเปรียบเทียบกันสิ ก่อนโดนทำร้ายกับเนี่ยปัจจุบันเนี่ยค่ะอืม
ไปสองเดือนไม่มีความคืบหน้าเธอก็กลัว
กลัวว่าสาวธอมแฟนเก่าคนนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายเธออีก
แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ตำรวจออกหมายจับ
และวันนี้ตำรวจจับได้แล้วนะคะ
เรื่องนี้นะคะนางบุญชายโชธศรีเขาเป็นหมอนวดนะคะ

ชื่อว่านางสาวราพันธ์แก้วจันทร์อายุสามสิบสี่ปีที่เป็นธอมค่ะ
ทำร้ายร่างกายเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ห้าพฤศจิกายน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านที่จังหวัดพระนครศรีธุยา
ตำรวจออกไม้จับไปเมื่อวานแล้วก็ล่าสุด
ตำรวจชุดสืบสวนภูธรพระนครศรีอยุธยาจับตัวนางสาววราพันธ์ได้แล้ว
จับได้ในบ้านที่อำเภออุทัย
นำตัวมาสอบสวนแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำ
รับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
นางสาววราพันธ์สาวธอมคนนี้รับสารภาพนะคะ
ว่าลงมือก่อเหตุจริงสาเหตุก็คือ
หึงหวงที่นางบุญช่วย ปันใจคบผู้ชายคนใหม่
ก่อนเกิดเหตุก็คือช่วงเย็นสี่พฤศจิกายนนะคะ
ก็เข้าไปหานางบุญช่วยที่บ้าน
นางสาวราพันธ์บอกว่าตั้งใจจะไปง้อขอคืนดี
ซื้อเบียร์มาดื่มจนทะเลาะกัน
ตอนนั้นต่างคนก็ต่างแยกกันไปหลับนะ
แต่พอตอนเช้าเนี่ยห้าพฤศจิกายน
ตื่นมาเจอนางบุญช่วยยืนอยู่ในบ้าน
ตอนนั้นนางสาวราพันธ์สาวธอมคนนี้บอกว่า
อารมณ์โมโหมันยังค้างอยู่ ค้างอยู่ตั้งแต่เมื่อคืน อืม
นางบุญช่วยไม่ยอมคืนดีแล้วก็ทะเลาะกันด้วยอารมณ์มันค้าง
ก็เลยเดินไปที่ข้างบ้านคว้าจอบมาค่ะ
แล้วเอาด้ามจอบเนี่ยเสยเข้าที่ปลายคางนางบุญช่วย
แล้วเอาด้ามจอบฟาดเข้าไปอีกหลายครั้ง
นางบุญช่วยนอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่แบบนั้น
จากนั้นตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปไปอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติสองเดือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยนะ อืมอยู่บ้านอยู่บ้านตัวเอง
ไปสองเดือนส่วนสร้อยทองกับโทรศัพท์มือถือของนางบุญช่วย
นางสาววราพันธ์สาวธอมคนนี้บอกว่าเอาไปจริงๆแต่ไม่ได้เอาไปขาย
เอาไปทิ้งถังขยะที่หน้าวัดศรีโพตำบลคลองสะบัวห่างจากบ้าน
นางบุญช่วยไปกิโลหนึ่งเพราะอยากจะให้นางบุญช่วยหมดตัวเนี่ย
ทำร้ายเขาแล้วอยากให้เขาหมดตัวด้วย
ตำรวจก็คุมตัวนางสาววราพันธ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบหกหมู่สองอำเภอพระนครศรีอุทิยา
ก็คือไปชี้จุดที่ทำร้ายร่างกายแบบละเอียดเลยนะคะ
ขณะนั้นเนี่ยนางสาวราพันธ์ก็ได้เจอกับนางบุญช่วยนะ ครับ
ก็ก้มลงไปแบบเนี้ย กราบขอโทษแต่ระหว่างที่กราบเนี่ยค่ะ
นี่ลูกชายของนางบุญช่วยทนไม่ไหวไง แม่ถูกทำร้าย
ทุกพลภาพขนาดนี้แค้น มาต่อยกระทืบเลยอะค่ะ
ตำรวจต้องเข้ามาห้ามนะแล้วก็นำตัวลูกชายของนางบุญช่วย
สงบสติอารมณ์แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาก็คือนางสาววราพันธ์

ครับ ให้ระวังให้ระวัง คือลูกชายก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ค่ะ

แต่หลายคนก็ห้ามเอาไว้ว่าอย่าไปทำอะไรเลย

ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นการชี้จุดที่สองนะคะ เป็นจุดที่ ครับ
ทิ้งจอบทิ้งทรัพย์สินของนางบุญช่วยอะค่ะ

พอทำแผนเสร็จเรียบร้อยตำรวจก็นำตัวนางสาววราพันธ์คนนี้
ส่งพนักงานสอบสวนสพพระนครศรีอยุธยาไปดำเนินคดีนะคะ
พันตำรวจเอกอนุสรวยาคำผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันก็เกิดจากความหึงหวง
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพทั้งหมดส่วนเรื่องทรัพย์สินที่หายไป
หรือการกระทำที่จงใจจะเอาให้ถึงชีวิตจนนำไปสู่การแจ้งข้อหาเพิ่ม
พยายามฆ่าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อน รอสอบพยานแวดล้อมเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะคะ
ส่วนนางบุญช่วยผู้เสียหายก็เปิดเผยสั้นๆกับนักข่าว
บอกว่าดีใจที่ตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
จะได้กลับมาอยู่บ้านกับลูกได้ด้วยความสบายใจ
มาอยู่บ้านด้วยความปลอดภัยนะคะ ก็จะไม่ให้อภัยผู้ต้องหาเด็ดขาด
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดขอบคุณคนที่เกี่ยวข้อง

ขอบคุณที่ทำให้เธอได้รับความเป็น ธรรมในครั้งนี้ค่ะครับ

ถ้าฟังจากคำสารภาพนี่เจตนาเลยแหละ นะ อืม
เดินไปหยิบจอบมาแล้วฟาดเขาแล้วตีเขาต่อไม่ยั้งเลยเนี่ยนะ นะคะ